สุดยอดไม่แพ้กันเลยกับสาวคนนี้ค่ะ

ก่อนหน้านี้หลายคนคงได้เห็นน้ำจิตน้ำใจเธอ
แชร์ผ่านโลกออนไลน์กันไปเยอะแล้วกับการบริจาค
ช่วยเหลือการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ

หลากหลายโรงพยาบาลกว่าสามล้านบาทนะคะ
และเมื่อวานนี้ค่ะเบลล่าเองก็ได้ชวนคุณแม่ไปทำโรงทานต่อเลยที่วัดพระยาสุเรนค่ะ
แล้วก็ยังมีการมอบหน้ากากอนามัยอีกหกร้อยชิ้นนะคะ
แล้วก็ยังร่วมถ่ายชีวิตโคกระบืออีกด้วยค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เบลล่าร่วมทำบุญกับคุณแม่แล้วก็เพื่อนมานะคะ
บอกว่าใครที่อยู่ใกล้สามารถนำปิ่นโตไปรับอาหารได้ด้วย
รวมไปถึงหน้ากากอนามัยก็สามารถไปรับได้เช่นเดียวกันค่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
บรรยากาศอิ่มบุญแล้วก็ประชาชนชาวบ้านระแวกนั้น

ก็โอ้โหมารับ หน้ากากอนามัยที่เบลล่านั้นตั้งใจเอาไปถวายด้วยค่ะ
ส่วนพีมรัฐภูมิค่ะเมื่อวานนี้ก็นำหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ที่โรงพยาบาลศิริราชจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ
อีกทั้งยังมอบให้กับโรงพยาบาลที่ขัดแคลนแล้วก็ต้องการใช้ด่วนอีก หนึ่งพัน ชิ้นด้วยค่ะ
รวมไปถึงมอบให้วัดโรงเรียนแล้วก็หน่วยงานต่างอีก หนึ่งพัน ชิ้น

ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคณะแพทย์ทุกท่าน
ขอให้คุณหมอทุกคนนะคะปลอดภัย
แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนไม่มีใครติดไวรัสเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อยากให้ทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นปกติไว
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องช่วยเหลือกันได้ก็คือแยกตัวเพื่อรวมตัวกันใหม่ในอนาคตนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นห่วงทุกคนเลยนะจ๊ะ
แล้วนอกจากนั้นเขาก็ทำหน้ากากขายด้วยนะคะ

ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมบุญกับคุณฟิล์มก็สามารถไปอุดหนุนคุณฟิล์มมันได้นะคะ

สถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้เรายังได้เห็นมุมดีของคนในวงการบันเทิงหลากหลายคนนะคะ